นับจนถึงวันนี้นะคะโควิดสิบเก้ายังคงอยู่กับเรา
สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน
เพื่อที่จะรอวัคซีนเพราะว่าก็ต้องใช้เวลาแหละนะคะ

ทีนี้วิธีการป้องกันตัวก็ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัย

แต่สเปรย์เนี่ยเขามีไว้ฉีดมือนะ
แล้วก็สิ่งของต่างที่มันอาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อ
โทรศัพท์มือถือหรือว่าปากกงปากกาอย่างนี้

ห้ามฉีดเข้าที่บริเวณใบหน้าหรือว่าผิวหนัง
เพราะบางคนเขาแพ้นะคุณ
แต่ว่าก็มันเป็นประเด็นขึ้นมาที่พูดแบบนี้

เนื่องจากวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ตอบคำถามสื่อมวลชนที่ธรรมเนียบรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว

นายกไทยดังไกลทั่วโลกดิฉันขอพาดหัวแบบนี้

ใช่ไงคือเมื่อวานนี้อะจริงคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้
ถ้าดูเอ่อเมื่อวานเขามีการประชุมกันอะเนาะแล้วเอ่อ

ดูแบบมีการแซวหยอกล้อกันกับหลายคน

จังหวะเดินลงมาเนี่ยนักข่าวก็ถามคำถามไง
ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ หนึ่ง การปรับคณะรัฐมนตรี

ทำนองว่าเออแบบยังไงบิ๊กโจ๊กจะกลับคืน
สู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม

ก็คือเอาหน้ากากอนามัยที่ไม่ได้สวมใส่ด้วยนะ
หยิบขึ้นมาเอามาอุดจมูกปิดปาก

ชูสเปรย์ขึ้นมาแล้วฉีดใส่นักข่าวเฉยเลย
นักข่าวนี่ร้องเสียงหลงเลยนะคือตกใจเหมือนกันตั้งตัวไม่ทันว่าเอ้าอยู่มาฉีดอะไรใส่เขาเนี่ยทั้งแถวหน้าทั้งแถวเลย
นายกก็บอกว่าแบบเอ้ยมีนักข่าวบอกเหมือนกันว่าแบบนายกมันเข้าปากนะคะอะไรอย่างเงี้ย
นายกบอกดีจะได้ฆ่าเชื้อฮะ เอ๊ะเขาไม่ได้ใช้การแปลงฟันหรอกเหรอคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้แหละก็เลยทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่าชั่วข้ามคืนนะคะ
ดังอย่างเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลเนี่ยที่เขียนโดยคุณหมอเนี่ยเขาออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีนี้ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ
เขาบอกเลยว่าเป็นอีกครั้งที่แสดงให้เห็นว่าผู้นำประเทศคิดได้น้อยเหลือเกิน
คงตั้งใจจะหยอกล้อทำเป็นเรื่องขำๆแต่ผิดทั้งวิธีที่ทำผิดทั้งกิริยาท่าทางผิดทั้งกาละเทศะ
อันนี้ย่อให้ฟังสั้นเขาเขียนยาวกว่านี้ไปดูได้
มันไม่ได้ช่วยเรื่องความปลอดภัยเลยแถมจะเป็นอันตรายด้วยซ้ำ
เพราะผู้ที่สัมผัสมีสิทธิ์จะแพ้ระคายเคือง
ยังทำให้เชื้อฟุ้งกระจายอีกต่างหาก
เรื่องนี้เนี่ยสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยเขาห้ามทำโดยเด็ดขาด
ไม่ได้คุยกับนายกหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะ
ชาวเน็ตก็แม่ได้ทีแหละ
ถล่มยับเลยค่ะไม่ควรทำ
ควรศึกษาด้วยสเปรยแอลกอฮอล์เนี่ยมันส่งผลต่อดวงตาเยื่อบุโพรงจมูกยังไง
เข้าใจไหมว่าหยอกล้อเข้าใจ

และอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ติดใจเอาความ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

ไม่รู้จะตอบคำถามยังไงกับคำถามที่นักข่าวถามมา
ก็เลยใช้วิธีนี้ในการที่จะชิ่งไม่ตอบคำถาม ค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์อีกว่าทำไมไม่เตรียมตัว

ดิฉันไม่ได้พูดนะคะชาวเน็ตพูดย้ำอีกครั้ง
เอ้า ฝั่งรัฐบาลว่ายังไงนางสาวปรินาไกรคุปสสพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ก็แน่ล่ะใครว่านายกไม่ได้นะ
เพราะว่าเธอบอกว่าไม่ได้ต้องฟังความสองข้างสิ
โพสต์ชี้แจงบอกว่าพอดีเครื่องพ่นฆ่าเชื้อที่ธรรมเนียบรัฐบาลมันเสีย
นายกก็เลยแสดงความรักและห่วงใยต่อสื่อมวลชน
แฮชแท็กพลเอกประยุทธ์นายกขวัญใจสื่อ ก็น่าจะขวัญใจสื่อจริงๆเพราะเป็นประเด็นดังไปทั่วโลกแต่คำว่าขวัญใจเนี่ย มันอยู่ที่คนตีความเหมือนกันนะ การเป็นข่าวบ่อยๆ เยอะๆ ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นขวัญใจเหมือนกัน อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้นอกจากจะเป็นขวัญใจสื่อในประเทศแล้ว

คือเอาง่ายนะคะพิมพ์เข้ากูเกิลแล้วพิมพ์คำว่า Thai Prime Minister Spray
พิมพ์แค่นี้ค่ะ ทุกสำนักข่าวขึ้นมาหมดเลย

นายกรัฐมนตรีไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว
นักข่าวไทยต้องรับมือกับสเปรย์เมื่อนายกรัฐมนตรีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่พวกเขา
นายกไทยฉีดสเปรย์ล้างมือใส่นักข่าวหลังถูกถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่าไงรู้ไหมคุณ

ฟังแล้วลองแสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะเขาเขียนไว้ว่า

พฤติกรรมของเขาทำให้โดนัลด์ทรัมป์ดูเป็นนักบุญไปเลยจ้า
เปรียบเทียบกับผู้นำระดับโลกขนาดนั้นเลย
พาดหัวข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากการแถลงข่าว
ฉีดสเปรย์ใส่แถวนักข่าว
นี่ค่ะคือเขาก็วิภาควิจารณ์กันไปหมดเลยนะ
แล้วคือกลายเป็นว่าสื่อต่างชาติก็มองนายกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน

แล้วก็มีวิธีการในการตอบรับตอบโต้กับนักข่าวด้วยวิธีที่แบบว่าคาดไม่ถึง
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าปิดการแถลงข่าวแบบนี้
และสื่อทุกสื่อของต่างชาติเขียนเหมือนกันว่า
วิธีการชิ่งนักข่าวของนายกคือทำแบบนี้เหรอ เออ อืม
ก็นี่ไงพาดหัวข่าวเมื่อสักครู่นี้

ฝากไว้ตรงนี้นะคะใครเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ
ฉีดสเปรย์ใส่คนไม่ได้นะคะอันตรายค่ะ